เรื่องของการไปยิงปืนในที่สาธารณะเรานำเสนอข่าวกันหลายครั้ง
ต่อหลายครั้งก็จับได้หลายคนแต่ก็ยังมีคนกระทำเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
ล่าสุดขบวนของเจ้าบ่าวนะเป็นขบวนขันหมากเพื่อนเจ้าบ่าวสิบสองคน
ปืนนี่ครบมือทีเดียวปืนสั้นปืนลูกซองปืนกลไปยิงใส่ป่าข้างทาง
เป็นการเฉลิมฉลอง อยากโชว์เจ๋งไงแต่สุดท้ายก็ต้องจ๋อยนะคะ
เพราะว่าถูกแจ้งข้อหาด้วยถูกต้องวันนี้เอาอาวุธที่ใช้ยิง
รวมทั้งทุกคนที่เป็นคนยิงก็เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วครับ
โอ้ก้าวมาเลยก้าวมาสี่คน
ฮะเสียงปืนคุณผู้ชมดูนะไม่ได้ไม่ได้ยิงคนเดียวนะ
เขายืนเรียงแถวกันยิงทีละคนทีละคนใส่ชุดไทยแบบนี้คือ
เพื่อนเจ้าบ่าวแห่ขันหมากไป
เรื่องนี้ทางด้านของฝ่ายเจ้าสาวไม่ทราบนะว่าจะมีการยิงแบบนี้นะฮะ
ก็เป็นคลิปเหตุการณ์ที่มีคนถ่ายขณะที่กลุ่มวัยรุ่น
สิบกว่าคนแหละครับแต่งกายด้วยชุดไทยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะ
ผลัดกันใช้อาวุธปืนพกสั้นอาวุธสงครามกระหน่ำยิงนะฮะ
ก็กระหน่ำยิงเข้าไปนะฮะคือเขายิงไปที่ป่าข้างทางริมถนน
ไม่ได้ยิงขึ้นฟ้าหรือว่าไปยิงใส่ใครแล้วก็มีเสียงโหร้องคือ
ร้องด้วยความสนุกสนานอะ แต่อย่ามาอ้างอย่างนี้เลยว่าคุณยิงไปในป่า
ไม่โดนใครไม่ได้ยิงขึ้นฟ้าถึงจะยิงยังไงก็ผิดอยู่ดี
ผิดอยู่ดีไปยิงในทางสาธารณะอันนี้ก็ไม่ถูกต้อง
คือหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในสังคมออนไลน์ก็มีการวิภาควิจารณ์กันต่างนานา
พร้อมกับเรียกร้องตำรวจให้เร่งติดตามตัววัยรุ่นกลุ่มนี้
ดำเนินคดีให้เร็วที่สุดนะครับ โดยจากการสอบถามเนี่ยก็ทราบนะฮะว่า
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเกิดขึ้น๒๓เมษายน
หว่างพิธีแห่ขันหมากในพื้นที่ตำบลหานโพอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุง
ตำรวจสพเขาชัยสนเองก็เข้าไปตรวจสอบพื้นที่

ปลอกกระสุนปืนเยอะแยะไปหมดนะฮะ

กระสุนปืนลูกซองกระสุนปืนขนาด๙
มมตกอยู่ในพื้นที่สักประมาณสี่สิบปลอกได้
วงกลมสีแดงให้เห็นนี่คือปลอกกระสุนนะครับ
ล่าสุดเลยฮะเพื่อนเจ้าบ่าวที่ปรากฏในคลิปสิบสองคน
จากผู้ที่ก่อเหตุทั้งหมดในสิบสี่คน
คนเดินทางไปมอบตัวกับตำรวจภูทร

พร้อมกับเอาปืนหกกระบอกประกอบไปด้วย
ปืนลูกซองยาวแบบออโต้สิบสองนัด

อาวุธปืนเก้ามมสามกระบอก
อาวุธปืนจุดสี่ห้าหนึ่งกระบอก
บรรจุกระสุนปืนแปดอัน
และอุปกรณ์ประกอบอาวุธปืนขนาดสามมม.
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยไม่ทั้งหมดนะฮะ
ปืนทั้งหมดนี้มีใบอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ไม่ใช่ปืนเถื่อนแต่มีใบอนุญาตนะครับ
ซึ่งนายนัทพงศ์สงหล่ออายุยี่สิบหกปี
ระหว่างแห่ขันหมากไปเพื่อนเจ้าบ่าวสิบสี่คน
ก็นำอาวุธปืนพกสั้นอาวุธปืนลูกซองยาว
แล้วก็มีการตกลงกันว่าห้ามยิงขึ้นฟ้า

เพื่อส่งไปในกลุ่มของเพื่อนเจ้าบ่าว
ซึ่งในกลุ่มนี้มีคนอยู่ในไลน์กลุ่มนี้

ในกลุ่มไลน์ยี่สิบคนนี้มีคนบางคน

คลิปมันหลุดแล้วก็มีการไปโพสต์ในโซเชียล

และบอกว่าทุกคนพร้อมยอมรับผลที่มันเกิดขึ้น
ไปฟังเสียงหนึ่งในเพื่อนเจ้าบ่าวกันหน่อยครับ
จริงนะคือเราเราปิดเราเรายอมรับกับเราปิดแต่ก็คือเราก็เล่นอะไรว่าอย่ายิงขึ้นฟ้าเพื่อว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าไปลงบ้านคนหรือว่าไปลงโต๊ะใกล้แต่ที่มันมันจะเป็นบ่อ
แต่ว่าพอรุดไปแล้วคือเราก็ต้อง รองรับความผิด
ก็คือเนี่ยครับติดต่อเจ้าหน้าที่ก็

ในป่ามันมันไม่ได้เป็นอาวุธตรงกลาง

ดีแล้วก็คือมันจะเป็นปืนลูกโซ่งแล้วก็
จุดแดงแต่ว่าปืนถูกบอกก็เป็นมีอนุญาตเรียบร้อยครับแต่คือ

กลับไปก่อนหน้านี้ที่เขาชัยสนก็เคยเกิดเหตุฆาตกรรมเหมือนกันนะ
เนี่ยค่ะผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าบอกว่าก็ตรวจสอบแล้วล่ะ
อาวุธที่ใช้ไม่ใช่อาวุธสงคราม
อย่างที่ผู้ต้องหาเนี่ยก็ให้การไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
ทีนี้พันธุ์ตำรวจเอกตรีวิทย์ศรีประพา
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง
ก็บอกว่าพนักงานสอบสวนได้มีการแจ้งข้อหายิงปืนในที่สาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรและพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตกับเพื่อนเจ้าบ่าวทุกคนค่ะ
ส่วนจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาอื่นเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไร
อันนี้ยังต้องรอผลการสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ
ขณะเดียวกันก็จะมีการตรวจสอบว่าอาวุธปืนที่นำไปยิงในวันแหกขันหมากเนี่ย
เคยมีประวัติในการก่อคดีอื่นมาด้วยหรือไม่อย่างไร
พร้อมทำประวัติเอาไว้เป็นข้อมูลเป็นหลักฐาน
แล้วก็หลังจากที่ผู้ต้องหาให้ปากคำเสร็จสิ้น
ก็ได้มีการยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัวค่ะ
ส่วนผู้ร่วมก่อเหตุสองคนจากทั้งหมดสิบสี่คน
คือเดินทางเข้ามอบตัวแล้ว สิบสอง คน
อีกสองคนยังไม่มอบตัวกับตำรวจนะ
คือนายชัยสรรสำแดงอายุสามสิบห้าปี
นายชัยยงปฐุมวันอายุยี่สิบเก้าปี
ตำรวจบอกว่าถ้าเกิดว่ายังไม่เดินทางมามอบตัวกับตำรวจ
แน่นอนว่าก็จะมีการออกหมายจับด้วยค่ะ

เรานำเสนอข่าวให้ได้ฟังได้ชมกันบ่อยครั้งต่อบ่อยครั้ง

มันก็ไม่สามารถจะแก้ไขสิ่งที่ทำลงไปได้นะ
ฝากเตือนสังคมเตือนวัยรุ่นเตือนเยาวชนกันด้วยนะครับ